โดยหลักฐานสำคัญในกรณีดังกล่าวคืออดีตพระยันตะ
ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งถึงภาพที่ปรากฏออกมา
ยืนยันว่าตนยังเป็นพระและนักบวชอยู่มีแต่รูปภายนอกเท่านั้นที่เปลี่ยนไป
อันนี้ผมไม่เห็นด้วย คือต้องพูดเล่าประวัติให้ฟังสักนิดหนึ่งว่า
ยันตระคือใคร โอเคนะเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้ โอเค
เมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยยันตระคือพระรูปหนึ่ง
ที่มีหน้าตารูปทรงเนี่ยดูสง่างามค่ะมีคนไปเอารูปทำมายืนนั่งสมาธิใต้ต้นโพ
คนก็บอกว่านี่เหมือนกับพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิด
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถึงขนาดนั้นเลยคนนี่เลื่อมใสบูชามาก
คนยุคนี้สมัยนี้อาจจะไม่รู้ นะ ไม่รู้จัก แล้ว มิ้นท์ไม่ทัน
จนกระทั่งวันหนึ่งมีผู้หญิงชื่อนางจันทิลามาบอกว่ามีลูกกับพระยันตระองค์นี้
ก็เรื่องเป็นใหญ่เป็นเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยคือเรื่องพระเล่นกับสีกาเนี่ยมีอยู่ประจำ นะ ค่ะ
แต่องค์นี้นี่ดังมากนะไปทำไปทำมายังไม่ได้ขึ้นสงขึ้นศาลปรากฏว่าทำไม
เฮาส์นั่นแหละคือที่ที่อเมริกาเนี่ย
อยากจะตีรังกาเป็นเป็นโยคะพระพุทธเจ้าทำไปเลย
ชื่อเมืองไม่ได้แล้วแล้วก็หนีคดีอยู่ยี่สิบปี
พอครบยี่สิบปีเสร็จก็กลับมาเมืองไทย
พอกลับมาเมืองไทยก็บอกว่ายังไม่ได้เปล่งวาจา
ว่าไม่เป็นพระนะก็ยังเป็นพระอยู่
เพียงแต่ไม่ใส่เสื้อไม่ใส่ไม่ใส่ใส่ชุดนะ
ใส่สีเขียวแทนไม่ตัดผมแต่ว่าจิตใจยังเป็นพระ
ก็เป็นซะอย่างนี้แหละคนไทยเนี่ยเราก็ไปเชื่อ
คุณดูสิให้พระไปกราบไหว้
เออแต่เมื่อกี้แบบเยอะมากมีพระสงฆ์หลายรูปมาก
พอครบยี่สิบปีหนีไปแล้วยังไม่จบนะ
เวรกรรมมันมีจริงไปอยู่อเมริกา
ไปขับรถชนคนตาย ที่อเมริกานี่แหละ นี่ติดคุก อ๋อเหรอ แล้วแล้วติดคุกป่ะคะ เอาเหรอ ตายแล้ว เขาไปติดคุกอเมริกามาแล้ว นี่แล้ว
ไปติดคุกไปอะไรที่อเมริกาหมดเงินหมดทองไปไม่รู้
เท่าไหร่นั่นแหละแล้วก็กลับมาพอ
เหมือนกับว่ายังเป็นพระเป็นเจ้าอยู่นะ
อยู่อเมริกาก็เดินสายเผยแพร่พระพุทธศาสนา
อะไรอย่างนี้ คนไทยก็เชื่อก็มาทำญาติโยมเชื่อ
ก็มันหมดไปแล้วมันหมดอายุไปแล้วยี่สิบปี
คิดดูว่าพี่อ่านข่าวเมื่อวานเขาบอกท้องสนามหลวงใหญ่ไหม คนเต็ม ใหญ่ค่ะ
นามหลวงมามารอพระยันตระ จริงเหรออุ้ยนี่กว่าดาราอีกนะเนี่ย
จริงไหมฮะตอนสมัยนั้น เนรนแอร์รู้จักไหมล่ะ
พระสงฆ์ถึงยังมีความเลื่อมใส นั่นน่ะสิอันนี้มันไม่ถูกอะ
ไม่ถูกว่าเอาพระเนี่ยไปกราบไปไหว้มันไม่ถูกเพราะว่า
ตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่พระแล้วก็มักจะอ้างอย่างนี้แหละ
คุณมดดำเอ้ยพระทุกคนเวลามีแปดเปื้อนอะไรเนี่ย

ทีเนี่ยชาวบ้านถึงขนาดไปล้อมกุฏิ

เคยมีชาวบ้านไปไล่ถ่ายวีดีโอ

มาหาลือว่าจะดวงมันตกอย่างนั้นอย่างนี้
แต่หากันดูกันตอนกลางคืนนะ
ได้แล้วในที่รับตาคนไม่ได้อยู่แล้ว
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อผิดมีบรรยัติไว้
แถมไม่มีพยานไปดูว่าทำอะไรกัน
ซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็เราจะเห็นข่าวพวกนี้

คือเขาบอกว่าพระยันตระถ้าสมมุติผู้หญิงคุณผู้หญิงคนหนึ่งแหละอะ

อืมก็มีหลักฐานตรงลูกไง

เมื่อก่อนเราจำกันได้ว่าประมาณมะดำยังไม่ถึงสิบขวบเลย

ถ้าเป็นทุกวันนี้อาจจะเป็นแบบว่าคลิป คงเป็นวีดีโอมาเลย
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ